เริ่มเลยละกันที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมไปนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะพาคุณผู้ชมไปแบบชิลๆเพลินๆ ไปดูซิว่าการท่องเที่ยวแบบสายชิลสายเพลินแบบ slow life ที่กำแพงเพชรนั้น มีอะไรน่าสนใจและมีความสวยงามขนาดไหน พา ว้าว
คุณผู้ชมมานี่เลย นาบัวสมใจอยู่ที่อำเภอไซงามจังหวัดกำแพงเพชร อย่างที่บอกไปเมืองกล้วยไข่นะคะไปไหนคะ ครับ
กำแพงเพชรเนี่ยใครอยากท่องเที่ยวแบบได้บรรยากาศทั้งอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มทุกอย่างอิ่มหมีพลีมันอะไรก็ได้หมดเลย
ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนะนาบัวสมใจเนี่ยตอบโจทย์มากเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด
นาบัวสมใจแห่งนี้นะคะเมื่อคุณผู้ชมเข้าไปแล้วก็จะได้พบกับวิวบรรยากาศกลางท้องนาและสระบัวขนาดใหญ่แบบนี้
มีดอกบัวกว่าห้าสิบสายพันธุ์เลยนะ แล้วก็กำลังเบ่งบานสร้างสีสันสวยงามแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเบ่งบานเต็มสระไปเลยค่ะ เหรอ
และนอกจากนั้นมีสระบัวแล้วก็จะต้องมีสะพานไม้ มีสะพานไม้ที่ทอดยาวผ่านสระบัวก็คือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาเดินเล่น อ๋อ
เดินชมดอกบัวแบบใกล้ชิดแบบฟินๆได้ด้วยทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยนะคะก็ติดอกติดใจในบรรยากาศแหละขนาดเราเห็นแบบนี้นะ ยังอยากจะไปกันเลยคุณขาอืม
เท่านั้นยังไม่พออย่างที่บอกว่ามาที่นี่ไม่ได้เพียงแค่อิ่มเอมเปรมปรีไปกับบรรยากาศและวิวธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
คุณจะได้อิ่มท้องด้วยเพราะเขามีทั้งเมนูอาหารอร่อยๆและสารพัดเมนูเครื่องดื่มเย็นๆในราคาเบาๆเอาไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว ครับ
น้ำลายไหลเลยเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะใครอยากจะไปดื่มด่ำบรรยากาศกลางนาบัวสวยๆแบบนี้นี่
อร่อยกับอาหารอร่อยอีกด้วยบอกเลยว่า
เปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็น
สำหรับการเดินทางไปก็ง่ายมากเลยตั้งต้นที่ตัวตลาดไสงาม
ไปตามเส้นทางวัดไซงามใต้ถึงหน้าวัดเลี้ยวเข้าซอยฝั่งตรงข้ามประตูวัด
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่ไหม เอาอีกทีเอาอีกที
คุณต้องเขียนแผนที่นะเอาใหม่สำหรับการเดินทางง่ายมาก
ค่ะ จ้ะ ตั้งต้นที่ตัวตลาดไซงาม ตรงไปตรงไปตามเส้นทางวัดไซงามใต้
พอถึงหน้าวัดปั๊บ เลี้ยวเข้าซอยฝั่งตรงข้ามประตูวัดนะอย่า ทำไง
อย่าซอยเดียวกับวัดเสร็จปั๊บมีป้ายบอกชัดไปนาบัวสมใจ
ง่ายไหมล่ะ คือคืออย่างนี้นะ
ถ้าฟังที่น้องใบตองพูดแล้วยังสับสนไปไม่ถูกจริงผมว่า
เอาวิธีบ้าน โทรไปหาเขาเถอะ ก็คือ
โทรไปโทรไปเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ
หรือว่าคุณจะไปตามเส้นทางวัดไสงามใต้

ถึงหน้าวัดเลี้ยวเข้าซอยฝั่งตรงข้ามประตูวัด
พอเข้าซอยเสร็จมันจะมีป้ายบอก
แต่ถ้าคุณเลี้ยวผิดไปเลี้ยวฝั่งประตูวัด

มันไม่มีป้ายบอกว่าคุณมาผิดทาง

เอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกใช่จะหลงเพราะคุณเนี่ย

อย่าไปฟังคำซุกสนของน้องใบตองเขา

ส่วนเขาบอกว่าที่นาบัวนี้มีดอกบัวขายด้วยนะ
สำหรับใครที่อยากจะซื้อพันธุ์บัวไปปลูกที่บ้าน
ก็สามารถซื้อเขาไปได้เขามีพันบัวขาย
เพราะว่าเขามีกว่าห้าสิบสายพันธุ์อย่างที่บอก

และที่สำคัญจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ภาคไหนอะ

หรือว่าอยู่ภาคเหนือตอนล่าง
มันอยู่ภาคกลางแต่มันอยู่ติดกับภาคเหนือตอนล่าง

กรุพระเครื่องเมืองคนแกร่งศิลาแรงใหญ่
กล้วยไข่หวานน้ำมันลานกระบือเรื่องลืมมรดกโลก

จากกำแพงเพชรเราไปที่ภาคอีสานบ้านเฮาบ้าง

ถ้าไม่บอกอย่างนี้นะคิดว่าเป็นลูกชิ้นนะ

โอ้โหมันเสียบ เจ็บเจ็บ เอาคุณช